ในโลกออนไลน์นะฮะคนขับรถคันหนึ่ง
พยายามขับไล่ตามรถกระบะ

ไฟไหม้ไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถ ไฟไหม้ ไฟไหม้

ยอมใจคนตะโกนบอกเนอะเขาก็ตะโกนสุดเสียง
ใช่แต่เหมือนกับว่ารถกระบะเขาไม่ได้ยิน

คนในรถกระบะคงไม่รู้เรื่อง
เขาก็พยายามขับตามไปนะครับ
แต่ว่าคลิปนั้นมันตัดไปคุณเขียนมาสอน
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
รถกระบะเนี่ยได้จอดหรือไม่จอด

เอาเป็นว่าคนโพสต์เขาก็เอามาเตือนว่า
เวลาขับรถดูกระจกหลังบ้างนะครับ

มีผู้ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะ

หลายคนบอกว่าก็เจอประสบการณ์แบบนี้เยอะ
เห็นรถที่เขามีอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอันตราย

ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นมันอันตรายใช่ไหมไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น
เนี่ยไปสะดุดหินไปโดนขอบถนนเนี่ยคว่ำได้เลยนะ เขาก็ขับรถตามไปขับไปใกล้ๆเพื่อจะเตือนป้าก็ยิ่งขี่หนี อาจจะกลัวหรืออะไรไม่รู้ก็ตะโกนบอก
บอกป้าขาตั้งป้าขาตั้ง
หันกลับมาสวนบอกว่าไงรู้ไหม

นึกว่าไอ้นี่ ขับมาตามขอเงิน

ไง อ๋อ

ฟังไม่ออกขอตังค์หรือขาตั้งหรือยังไง

ไม่ค่อยได้ยิน